ครูน้อยประกาศปิดบ้านรับเลี้ยงเด็ก
รอบนี้ยืนยันปิดจริง สิบห้า พฤษภาคม
เกินจุดรับภาระไหวไม่ฝืนอีกแล้ว

จะถามครูน้อยทุกข้อสงสัย สิบเก้านาฬิกา